ข่าวต่อไปผู้ชายทำร้ายผู้หญิงแต่ว่าสองคนนี้ไม่ใช่คู่รักกัน
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายผู้หญิงด้วยกัน
ตบตีบริเวณท่าเรือครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะท่าเรือที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วผู้ชายทำไงรู้ไหมตบตีเขาเสร็จปั๊บ
ถ่ายรูปถือปืนส่งมาขู่อีก อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ผู้ชายสวมเสื้อสีส้มกางเกงขาสั้น
มีปากเสียงกับผู้หญิงคนหนึ่งระหว่างนั้นก็เพื่อนร่วมงานคนเห็นเหตุการณ์
ก็พยายามจะเข้ามาห้ามปลามแต่ดูเหมือนจะเอาไม่อยู่
ผู้ชายคนนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดฉุดกระชากลากถูฝ่ายหญิงจนฝ่ายหญิงล้มกลิ้งไป
ผู้หญิงก็สู้ผู้หญิงก็สู้นะฮะสวนกลับไปบ้างนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปก่อน
จากนั้นผู้ชายคนนี้เดินตรงมาอีกครับมาถีบผู้หญิงคู่กรณีที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่นะฮะนี่ดูนะนี่นี่ อ่านะครับ โอ้ยันเข้าไปที่หลัง
แล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งกันอีกรอบนึงเพื่อนก็ต้องเข้ามาห้ามปรามอีก
เนี่ยครับชื่อเพจเขาโพสต์ไว้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่ท่าเรือเอเชียมารีน่าตะบนรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
ผู้เสียหายคือนางสาวสิทันตาทองหลางเธออายุยี่สิบสองปี
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังทำงานอยู่ที่ท่าเรือ จู่ๆวันชัยนะฮะ
วัญชัยสมพันธ์ชื่อน่ารักเชียวชื่อชื่อเล่นชื่อกาฟิล นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหโหดเหลือเกินคือเป็นเพื่อนร่วมงานแหละ
มีปากเสียงกับผู้เสียหายแล้วก็ถีบเข้าไปที่หลัง
จากนั้นเมื่อวานนี้นายวัญชัยก็โยนแก้วน้ำนี่นี่ฮะนี่ฮะ
โฉมหน้าวัญชัยนะครับวัญชัยก็โยนแก้วน้ำใส่ผู้เสียหายอีก
แล้วก็ต่อยกระชากคอผู้หญิงจนได้รับบาดเจ็บแล้วคว่างโทรศัพท์ของนางสาวสิ
ทันตาเนี่ยพังเลยนะฮะหลังจากนั้นกาฟิล
กาฟิลทำยังไงอีกกาฟิลส่งรูปนะครับ
ที่ถือปืนสงครามนี่แบบนี้แบบนี้ เอามาจากไหนล่ะคะ
คุณกาฟิลนั่นน่ะสิของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แต่ที่แน่คือส่งมาขู่ผู้เสียหายอีก นะฮะ ค่ะ
ผู้เสียหายกลัวล่ะครับกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองภูเก็ตนะฮะ
อยากให้ดำเนินคดีกับนายวัญชัยครับ
โอ้พฤติกรรมไม่น่ารักเหมือนชื่อเลยอะ
แต่ก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าคือกล้องวงจรปิดไม่มีเสียง
ถ้าได้ยินเสียงคงพอรู้กันบ้างว่าแบบทะเลาะอะไรกันขนาดนั้น
ต้องมีอะไรหลุดรอดมาบ้างให้ตำรวจจัดการแล้วกันนะคะ